ย้ำอีกครั้งนะครับจากรายงานของคุณเกิดชัยคุณโทบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
ในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ก็ลุ้นเชียร์กันได้กับโปรแกรมนัดแรกของทีมไทยก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะครับ
ไทยนั้นไปถึงฝันในการป้องกันแชมป์ให้ได้นะครับสองสมัยติดต่อกันนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ในวันนี้นะครับเราทราบกันมาก่อนอันนี้ว่า
อังกฤษล่าสุดมีการแถลงข่าวกันแล้วนะครับ
วันนี้มีการจัดงานอย่างเป็นทางการนะครับให้
สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์แล้วก็เปิดใจ ต่อหน้าสื่อมวลชนทั้งของไทยและก็ต่างชาติที่ให้ความสนใจกับประเด็นนี้นะครับ
โดยคุณเสถียร เศรษฐศิษย์นะครับซึ่งก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริษัท คาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน
คนเสื้อขาวเมื่อสักครู่อดีตผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ
งบประมาณในการสนับสนุนฤดูกาลแรกเนี่ยห้าล้านปอนด์ฤดูกาลที่สอง หกล้านปอนด์
แล้วก็รูปการที่สามก็เพิ่มอีกนะครับ เจ็ดล้านปอนด์
รวม สาม ปีนะครับ สิบแปด ล้านปอนด์หรือว่าประมาณนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท
ก็ยังมีการพูดอีกนะครับว่าคาราบาวกรุ๊ปก็เล็งเห็นว่าตลาดฟุตบอลของอังกฤษนั้นกำลังได้รับความนิยม
ซึ่งจากการเป็นสปอนเซอร์ให้กับสโมสรเชลซีทำให้สามารถเข้าถึงกลุ่มคนในทุกพื้นที่
ส่วนการสนับสนุนในครั้งนี้เชื่อว่าจะสร้างชื่อแบรนด์ไทยให้เป็นที่รู้จักไปบนเวทีโลกครับ
ผมคิดว่าใน สาม ปีที่เราเป็นสปอนเซอร์ให้กับลีกครับ อันนี้น่าจะทำให้ แบรนด์ของคาราบาวเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั่วโลก
แล้วเชื่อว่าจะเป็นประตูหรือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการที่เราจะเข้าไปหาคู่ค้าในประเทศต่างๆ
ซึ่งแค่ระยะเวลาสั้นๆที่มีการเปิดตัวว่าทางคาราบาวได้เข้าไปเป็นสปอนเซอร์ลีกนี้เนี่ยเราก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดี
สำหรับฟุตบอลลีกคัพนะครับก็เป็นรายการเก่าแก่อันดับสามของประเทศอังกฤษก็มี เก้าสิบสอง ทีมในการเข้าร่วมการแข่งขันแบ่งเป็น ยี่สิบ ทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็ เจ็ดสิบสอง ทีมจากลีกอื่นๆที่รองลงไปนะครับ